พาไปจิบกาแฟแลรถถัง

ไม่ใช่วันเด็กครับแต่ว่าร้านกาแฟที่นี่มีรถถังเอาไว้ให้จับจ่ายซื้อกันด้วยหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้ แต่ที่รู้มีรถถังอยู่ที่ร้านกาแฟร้านนี้ครับ โอ้โห คันเบอร์เริ่ม

จริงหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับร้านกาแฟหุ่นเหล็กโคราชตำบลมะเกลือใหม่ นั่นสิ
อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา
มันกลายเป็นร้านกาแฟที่ขึ้นชื่อไปแล้วของโคราช
สไตล์การตกแต่งนี่แหละครับจับเอารถถังนั่นแหละครับมาวางเอาไว้ที่ร้านแบบนี้
โอ้โห ว่า เจ้ารถถังนี้มีชื่อนะ รถถังเหล็กมหาปลัย
มันจะแปลงร่างได้ไหมเหมือนทรานฟอร์เมอร์
โอ้โหผมไม่แน่ใจว่ามันแปลงร่างได้หรือเปล่าแต่ผมว่ามันตั้งเด่นตระงานแบบนี้มันดูสะดุดตาซะเหลือเกิน
แบบจิ๋วก็มี อ๋อ มีทุกรุ่นเลยล่ะครับ มันเป็นงาน handmade นะ อย่าเพิ่งตกใจคิดว่ารถถังจริง
อันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นงานแฮนด์เมดที่เป็นผลงานของชาวบ้านที่เขาใช้เศษเหล็กขนาดใหญ่กว่าพันชิ้น นั่นน่ะสิแต่เหมือนมากเลยอะ
จากเศษเหล็กนะ เอามาประกอบมาพ่นสีแล้วก็มา ทำเป็นรถถังแบบนี้อันนี้ต้องขอปรบมือให้ เพราะคุณ ทำเหมือนจริง ๆ ชาวบ้าน ชาวช่องตกอกตกใจ ค่ะ อืม อุ้ยสุดยอด จริง เหมือน มาก
อ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตกใจตกใจมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ๆไม่ใช่รถถังจริงตอนนี้ยังไม่ได้ออกมายังอยู่ในค่ายอยู่นะครับ ทำไมเห็นรถถัง เออแต่อันนี้ไม่ใช่รถถังจริง
จริงเขาไม่ออกมาครับ ก็เล่าให้ฟังจะได้สบายใจคืออย่างนี้ ร้านนี้เนี่ยนี่คือโดยรวมของร้านตัวจริงของร้านนี่อยู่ตรงนี้แต่รถถังนั้นมันอยู่อีกส่วนหนึ่งของ ร้าน แต่ตอนนี้ไอ้ร้านเนี้ยดังมากๆเพราะว่าร้านกาแฟหุ่นเหล็กโคราชเนี่ย รถถังเนี่ยจะยิงคุณแล้วเนี่ย อ๋ อ
ถือว่าเป็นร้านที่มีบรรดาหุ่นเหล็กหลากหลายรูปแบบที่เขาผลิตขึ้นมาจากเศษเหล็ก มาประดับ ค่ะ
ประดาเอาไว้ที่ร้านอยากให้ดู ทรานส์ฟอร์เมอร์ที่น้องใบตองบอกมีเพียบเป็นหุ่นยนต์แบบนี้ก็มี
มังกงมังกรก็มี อุ้ยตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มอม้าคึกคักนี่ มังกรตัวใหญ่เริ่มเทิมอ๋อ
แล้วหุ่นแต่ละตัวเนี่ยเขาจำลองเรียนแบบมาจากในหนังภาพยนตร์ชื่อดังของทางฮอลลีวูดเลยนะ
โอ้โหมีหมดทุกรุ่นแหละแล้วต้องชื่นชมจริงเพราะเขาทำเหมือน

คือผมไม่แน่ใจนะว่าเอ๊ะเขามีทำไว้แบบเนี้ยเขาขายด้วยหรือเปล่า นั่นน่ะสิแต่ดิฉันว่าน่าจะไม่ขายนะถ้าขายก็คงจะราคาสูงเพราะว่ากว่าจะทำได้อะมันเป็นงานฝี
มือนะคุณใช้เหล็กหลายชิ้นมาประกอบกันแล้วก็พ่นสีนี่ฮอลลีวูดต้องมาถ่ายในเมืองไทยแล้วนะ
ใครสนใจนะครับอยากจะไปชิมกาแฟไปถ่ายรูปแชะกับเหล่าบรรดาหุ่นเหล็กแบบนี้
ไปกันได้นะครับที่โคราชนะฮะ

ที่ตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา
ร้านเขาเปิดให้บริการตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงหกโมงเย็น
ส่วนนี้ผมจองแล้วนะถ้าเกิดขายผมจะซื้อเลย

มันรู้สึกดีเหมือนกับเขาคอยอยู่ดูแลเราตลอด

ไม่เคยเลย พอโตมาเห็นรถถังปั๊บ
โอ๊ยดีใจจังได้เจอของจริง
คุณดีใจดิฉันไม่ค่อยดีใจเลยตอนนี้
ยังไงไม่รู้ร้อนแล้วอากาศ